เมื่อวานนี้คุณนัทพงศ์เล่าให้ฟังกรณีของคนขโมยรายนี้
ที่เอาผ้าคลุมตัวเอาเสื้อกันฝนคลุมตัวมิด

ใช่ค่ะคลุมไปแบบนี้ค่ะแล้วไม่ไม่แบบไม่ต้องไปค้นไม่ต้องไปรื้อเลยนะคะ
มุ่งหน้าไปที่ที่เก็บเงินเลยเอาเงินเขาไปเอาไอแพดเขาไปนะคะ
คือเหมือนกับคนที่รู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนนะคะแล้วคลุมตัวมิดชิดเลย
ร้านนี้มีกล้องวงจรปิดอยู่หลายจุดเลยทีเดียวนะคะครับ
ตำรวจเนี่ยตามเบาะแสได้ค่ะแล้วก็เป็นอย่างที่คาดจริงๆ
คนที่เข้ามาแล้วมาขโมยของไปก็คืออดีตลูกจ้าง

จับได้ค่ะ ทำงานรวดเร็วมากจริงๆนะคะโอ้จับได้ โอ้
ตำรวจสืบสวนสพบางปะกงแกะรอยจากกล้องวงจรปิดนี่แหละค่ะ
แล้วนำกำลังไปจับคนร้ายได้
ชื่อว่านายทองเป็นชาวกัมพูชาอายุยี่สิบห้าปี
รับสารภาพบอกพอออกจากร้านก็เอา ไอแพด มาซุกไว้ตรงพงหญ้าข้างทางเนี่ย

ส่วนเหรียญที่ได้มาเนี่ยก็ได้มาประมาณ หมื่นเจ็ดพัน เอาไปซื้อมอเตอร์ไซค์ผ่านเว็บไซต์ ซื้อราคา หมื่นหนึ่งพัน บาท
ซื้อผ่านเว็บนะคะเขาก็ให้โอนไปก่อน แปดพัน ที่เหลืออีก สามพัน เนี่ยเอาไปโอนตอนรับรถก็จัดการโอนไปเรียบร้อยแล้วไงรู้ไหมคะสุดท้ายเนี่ยขโมยโดนหลอกค่ะ ขโมยโดนหลอกนะคะคือให้โอนเงิน
ไปแล้วไม่ได้รถ ไม่ได้รถนะคะก็ต้องใช้เงิน สามพัน กว่าบาทไปซื้อมือถือแล้วก็เอายาบ้ามาเสพ

เจ้าของร้านบอกว่าดีใจมากที่จับคนร้ายได้
แล้วขอบคุณตำรวจเลยค่ะทำงานเร็ว
ในทองเนี่ยตอนแรกคนเจ้าของร้านก็คาดว่าเป็นคนนี้แหละค่ะ
เพราะว่าถูกไล่ออกแล้วเขาก็ดูกล้องวงจรปิด
เห็นในทองเองมาเดินปั่นปวดมาเดินป้วนเปี้ยน

แต่ก็ไม่คิดว่าจะกล้าลงมือนะคะ

อะไรลับล่ออยู่ข้างสวนเขาเข้ามาบ่อย
ที่ก่อนหน้านี้หนูเลยตั้งข้อสังเกตว่าต้องเป็นเขาครั้งแรกที่เห็นปุ๊บหนูรู้เลยว่าต้องเป็นเขา

เขามาวนอยู่ที่ร้านหนูหลายรอบกล้องซีซี
นี่ค่ะก็ติดยานะคะแล้วก็หาเงินค่ายา
แล้วก็รู้ช่องทางของที่ร้านนะคะ

ก็เลยเป็นที่มาของการคุม โปรง เข้าไป ขโมย ค่ะ แต่เข้ามา หลาย รอบแล้วใช่ ไหม อืม